คือแบบว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถรวยได้

นี้แม่สุนอนอยู่ดูดูจู่ลอตเตอรี่มาเสิร์ฟถึงเตียง เป็นไงมาไงคนจะรวยไม่ต้อง ขนาดนี้เลย ไหนดูสิ
น้องการ์ตูนลูกสาวซื้อลอตเตอรี่ให้เป็นของขวัญปีใหม่
ขอหนูถูกรางวัลที่หนึ่งไปพร้อมกันเด้อ
คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมที่ที่ฉันเกริ่นไปว่าหกล้านก็เพราะว่าอะไร
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมก็รับไปเลยหกล้าน

แจ๊คไม่ต้องพยายามส่องเดี๋ยวบอกให้ฟัง
คือในมือแม่สุนารีเนี่ยมีลอตเตอรี่อยู่สามใบค่ะ
มีเลขนะลงท้ายนะเอาเลข๓ตัวท้ายแล้วกัน
สี่ อีกอันหนึ่งสองศูนย์สาม สวย ปัง

เป็นไงไหมแต่ละคนนะบอกว่าอุ้ยเลขสวยเลขดีทั้งนั้นเลยนะคะ
ขอให้หนูสามคนถูกรางวัลที่หนึ่งกับคุณแม่สุด้วยนะคะ
โอ้ต้องรีบแล้วล่ะ ไปต่อกัน

ลูกทุ่งสาวแล้วก็นางเอกลิเกคนสวยจริงหลีดขาวงเทวันคนนี้เขาโพสต์คลิป
พร้อมกับบอกด้วยว่าควันหลงวันตรุษจีน
เพราะว่าคลิปที่พี่จิ้งหรีดขาวนะลงไว้เป็นวันที่ตั้งโต๊ะไหว้เจ้า
ไหว้บรรพบุรุษวันตรุษจีนนี่แหละค่ะในคลิปเขาจุดประทัดกันปุงปังปุงปังใช่ไหม
ปลายประทัดเขาเขียนว่ามั่งมีสีสุขตามมาด้วยตัวเลข
แถวบนคือหกสองแถวล่างคือสี่หกสี่จดแจ๊กกะลีนจดค่ะ
เห็งปังขอโชคลาภด้วยนะแม่นะงวดนี้
เอาล่ะ ยังไม่หมดจดกันต่อไปค่ะ หมดหรือยัง
อีกคนนึงที่มีเลขปลายประทัดมาฝากก็คือนี่เลยพี่ริวจิตสัมผัสนี่ถือเอาวันดีวันมงคลไปกราบไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
กาลตรุษจีนนะเนาะก็เลยเอาเลขปลายประทัดมาฝากแฟนๆตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะเพราะว่าพี่ริวเนี่ยเขาบอกตัวเลขแบบใหม่แบบสับ
ตัวเลขนั้นกลายร่างเป็นตัวเลขนี้มันยังไงกันนะคุณผู้ชมไปช่วยกันฟังหน่อยค่ะ
การแปลงร่างเหรอคะพลอยสองเป็นเก้า เดี๋ยวนะไอ้หกเป็นเก้ายังพอเข้าใจจะเป็นเก้า
สองมันเป็น เก้า ยังไงอะ พี่อนุมานว่าอนุมานใช้คำอนุมานเลยนะ อาจจะมีการกลับเกิดขึ้นอ่าหกก็ตี
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนที่เขาชื่นชอบเรื่องตัวเลขอะไรแบบนี้
เขาก็อาจจะมีเทคนิคแบบพี่แจ๊คไงแต่ย้ำกันชัดนะว่าเลขปลายประทัด
คุณผู้ชมเห็นหน้าจอไหมสองหกแปดแปดแปดนะคะจดไว้ก่อนไม่เป็นไร
ส่วนคนนี้ค่ะดิฉันขอยกตำแหน่งตัวแม่สายเปย์ไปเลย
สำหรับพี่ตั๊กกะแตนชนระดาจะไม่ให้ยกได้ยังไง
เพราะตั้งแต่ต้นปีมานี่เจ้าตัวเนี่ยถอยทั้งรถหรูให้ตัวเอง
ซื้อบ้านด้วยเงินสดให้ผู้จัดการส่วนตัวต้องสามล้านกว่า
พร้อมกับการให้เงินสดเป็นขวัญถุงในการไปซื้อเฟอร์นิเจอร์
แต่งบ้านอีกตั้งห้าแสนเป็นสี่ล้านอะถูกไหม
และล่าสุดค่ะถอยรถคันใหม่ด้วยเงินสดให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวอีกแล้วจ้า
รถคันใหม่ที่ว่าก็คือรถคัน
ใช่ค่ะ รถแบบนี้เขามีเลขทะเบียนไหมคะอยากรู้
มีค่ะแต่ว่าอุบไว้แป๊บนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคืออย่างนี้
รถคันนี้นะถอยรถสิบล้อเหรอไม่ใช่รถที่ว่าก็คือนี่ค่ะรถไถนะคะ
โดยในคลิปเนี่ยสาวตั๊กกะแตนเนี่ยเขาบอกว่ารถไถคันนี้เนี่ยนะซื้อมาไว้สำหรับให้ครอบครัวใช้ในการทำไร่ทำนา
ถอยรถหรูไปแล้วเนาะก็มาถอยรถไถไว้ใช้ทำมาหากินบ้าง
อ้อมผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้าค่ะรู้ใจนักเสี่ยงโชคก็เลยไปถามป้ายทะเบียนรถไถมาให้
ซึ่งสาวตะกะแตนบอกพี่อ้อมนะคะว่าพี่อ้อมคะรถไถเนี่ยมันไม่มีป้ายค่ะพี่
เอาป้ายรถแดงคันใหม่ที่หนูเพิ่งถอยมาให้ตัวเองแล้วกันเนาะ
เข้าใจดีนะเพราะว่าหนูเนี่ยได้นำรถคันใหม่นี้ไปให้พระในบ้านอย่างคุณแม่
เป็นคนเจิมรถด้วยอุ้ยเลขสวย
ถูกต้องนี่คือป้ายทะเบียนรถป้ายแดงเป็นรถหรูนะคะ
บ่อใบไม้สามแปดหกแปดงวดนี้เลขแปดมาแรงมากคุณแจ๊ค
แล้วก็เอ็นดูคุณแม่นะขึ้นไปนั่งรถลูกสาวเสร็จปุ๊บเป็นไง
ถอดรองเท้าด้วยคุณแม่เนี่ยเขาก็อวยพรให้ลูกสาวนะคะว่า
ลูกเอ้ยขอให้หมานร่ำรวยนะ
อ่ารออะไรล่ะคะคุณผู้ชมค่ะสาธุไปกับเขาสิ
สาธุ จะได้ร่ำจะได้รวยแบบพี่ตั๊กกะแตนชลดา หกกับแปดมาแรง
ใช่มาแรงมากเลขแปดมาเยอะมากนะ จะบอกว่าพอพี่ริวแวะมาดูข่าวนี้อีกนะ
พี่ริวบอกว่าแปดอาจจะเป็นเก้า หกก็เป็นสองอีก งง
แวะมา ไม่ต้องแวะมา แวะมาแบบนี้งง ไม่ต้องแวะแล้ว